มาดูเรื่องคนหัวร้อนบนท้องถนนนะคะ

ข้ามถนนย้ำว่าข้ามถนนตรงทางม้าลาย
แต่ไม่ทันได้สังเกตว่ามีรถจักรยานยนต์

หลังจากนั้นเกิดการเฉียวชนกันนะคะ
แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์โมโหมากเลยค่ะ
ลงมาด่าต่อว่าใช้บวกกันน็อกฟาด

มึงมองข้ามถนนมองมั่งดิ นั่นเดี๋ยวมีปัญหา ฮะ มองอะไร ฮะ มองอะไร มึงถ่ายมา พี่โอ๊คถ่ายมา กูไม่แคร์หรอก
เสียงที่ดังที่สุดนี่เป็นเสียงของชายเสื้อดำ
ซึ่งเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

เหตุชนกันแรงขึ้นมาเนี่ยมันเสียหายทั้งสองฝ่าย
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าโอเคคนข้ามถนนก็ต้องมองรถ
แต่รถเนี่ยก็ต้องมองคนไหมนะเพราะว่า
เขาข้ามบนทางมาลายใช่ไหมอ่าใช่
ม้าลายคือทางคนข้ามถนนใช่ค่ะ
ตามพรบขับเอ่อจราจรอะเออ
รถทุกคันถ้าเจอทางม้าลายไม่ว่าจะมีคนหรือไม่มี
ต้องหยุด ชะลอก่อนขี่มาแบบนั้นน่ะ
ชะลอก่อนมองดูถ้ามีหยุด
นี่คือกฎเบื้องต้นของทางม้าลายนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเขาเฉียวชนกันไปแล้วนิดนึง
เขาโมโหไงเกรี้ยวกราดแบบนี้ด่าทอแบบนี้เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามเข้าไปห้ามผู้ชายเสื้อดำนะ
แต่เขาก็ยังปรีเข้าไปทำร้ายชายเสื้อขาว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดหมู่บ้าน
นักกีฬาแขวงและเขตสะพานสูงกรุงเทพนี่แหละ
คลิปนี้ถูกแชร์ในเพจอยากดัง
เดี๋ยวจัดให้เขาเอามาโพสต์ไว้แล้วก็ระบุข้อความนะคะ
ชายเสื้อขาวเดินข้ามถนนทางมาลาย
ไม่ทันระวังตัดหน้ารถจักรยานยนต์เกือบถูกชน
ชายเสื้อดำเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์โมโหจอดรถลงมาต่อว่า
หยิบหมวกกระน็อกมาฟาดคู่กรณีปากแตกเลย
หลังเกิดเหตุชายเสื้อขาวไม่กล้าไปแจ้งความ
เพราะเสื้อดำคมขู่ไว้ค่ะ
นายมโนตรัสกมลอายุห้าสิบสามปี
คนที่เป็นชายเสื้อขาวที่ปรากฏในคลิปเป็นคนข้ามถนนเนี่ยนะ
เขาเล่าว่าช่วงเวลาสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ออกไปซื้อกับข้าวให้เมียค่ะที่ตลาดหมู่บ้านนักกีฬา
อยู่ฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านเขาเอง
ระหว่างเดินข้ามถนนตรงทางม้าลาย
ข้ามไปหนึ่งเลนแล้วไปหยุดอยู่ตรงกลางถนน
ปรากฏว่าด้านหน้าของเขามีรถยนต์ขับมาด้วยความเร็ว
ก็เลยหยุดเดินหยุดนิ่งไปเลย
ชะงักไปหนึ่งจังหวะแล้วก็ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว
เพื่อจะยังไม่ข้ามเพราะกลัวอันตราย
เพราะรถยนต์ไม่หยุดให้ข้ามไงคะ
สภาพเราข้ามไปครึ่งเลนแล้วแล้วมีรถมา
เราก็ต้องหยุดและหยุดไม่พอถอยหลังสักนิดนึง
เพราะว่ากลัวไงกลัวเขาเซมาชน

ด้านหลังของเขามีรถจักรยานยนต์สองคันค่ะ
คันหน้าเบรกและขับต่อไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่คันที่สองซึ่งเป็นรถคู่กรณีเนี่ย
ขับตามหลังมาด้วยความเร็วเบรกกระทันหัน
หลังจากนั้นนี่แหละค่ะเกิดเป็นคลิป

อย่างนี้แปลว่าเขายืนนิ่งอยู่ที่ทางม้าลายเนาะ

คือด้วยความตกใจแหละน่าจะเป็นประมาณนั้น
เขาและอีกฝ่ายก็เลยนี่แหละค่ะเสื้อขาวกับเสื้อดำมีปากเสียงกันสักพัก
โดยรู้ว่าอีกฝ่ายก็คือเสื้อดำเริ่มอารมณ์ร้อนมากขึ้น
เขาก็เลยขอโทษเพื่อที่อยากจะให้เรื่องนี้มันจบ
แต่อีกฝ่ายก็คือเสื้อดำไม่ยอมจอดรถไว้กลางถนนเลย
แล้วก็ลงมาต่อว่าเอาหมวกกันน็อกฟาดเขาด้วยนะคะตามคลิปเลย
ส่วนความคืบหน้าเป็นคดีแล้วนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมโพธิสุวรรณจรัสผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประเวศ
ระบุว่าเบื้องต้นดูคลิปเหตุการณ์นี้แล้ว
ล่าสุดตำรวจนำกำลังไปจับกลุ่มผู้ชายเสื้อดำแล้ว
แล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อไปค่ะ
ส่วนความคืบหน้าหรือว่าเขาจะตอบว่าอะไร